เมื่อวานนี้เขามีการแชร์คลิปเหมือนกันที่
กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถมากับแฟนสาว
ขับมาดีอยู่มีกระบะสีดำนะคะ
ขับมาปาดหน้าแต่ไม่ได้ปาดหน้าเพื่อให้จอดนะ
หน้าเสร็จปุ๊บลดกระจกลงแล้วก็ยื่นมือออกมา
แต่ไม่ได้มีแค่มือเปล่ามีปืนด้วย
แล้วยื่นปืนขู่ตลอดทางเลยค่ะ
ยื่นมาขู่โบกปืนบอกให้ขับตามมาอยู่อย่างนี้

เห็นไหมเห็นไหมเราวงให้คุณผู้ชมดูอะ

ประมาณว่าแน่จริงก็ตามมาดิอะไรอย่างนี้นะฮะ

คือเสียงแฟนสาวบอกแฟนที่เป็นคนขับว่า
อย่าไปขับใกล้เขาอย่าไม่เอา
ก็คือเขาก็พยายามอยากขับอยู่ห่าง
อย่างห่วงตัวเองแล้วก็ค่อยแซงไป
เนี่ยระยะนี้เลยอะ

เขาก็ขี่ขับหนีกันไปนะคะ

เราก็ให้นักข่าวเราไปพูดคุยกับเจ้าของคลิปเลยค่ะ
เขาก็เล่าบอกว่าวันนั้นมันเกิดขึ้น
คือ สิบสาม พฤศจิกายน

แล้วเกิดอะไรขึ้นฟังเขาเล่าค่ะ

แฟนผมก็เฮ้ยอะไรอะเกิดอะไรอะทำไมเกิดขึ้นอย่างนี้

ตัวเองเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปไว้ก่อนดีกว่า

คนเราต้องมีน้ำใจกันถูกไหมฮะ

ผมว่ามันนิดๆหน่อยๆนะ
ก็อยากจะฝากสังคมว่าไม่ควร แบบนี้

คนเราจากอารมณ์เย็น
หรือว่าสังเกตง่ายถ้ามีปืนติดรถ

แต่ผมไม่ได้จะเอาผิดอะไรเขา
แค่ฝากเตือนเขาแค่นั้นเองว่า

เพราะว่าถ้าไปเจอคนที่เขาตกใจ

หรือถ้าไปเจอคนที่มีปืนด้วยกัน
วัยรุ่นเหมือนกันผมว่ามันลำบากครับตรงนี้

บอกว่าตอนนี้ตำรวจสพกระทุ่มแบน

แล้วนะว่าเป็นใครเขาบอกเดี๋ยวเขาจะขอมอบตัว

ปืนที่เอาออกมาขู่ปืนจริงหรือเปล่า

ตามพรบออาวุธปืนก็คือไม่ได้รับอนุญาตอะ
ถ้าคุณไม่มีใบอนุญาตแล้วก็ต้องตรวจสอบทะเบียน
แต่ถ้าเป็นปืนปลอมคุณก็ต้องโดนข้อหาอยู่ดีค่ะ
คือข้อหาข่มขู่ทำให้ผู้อื่นเกิดความหวาดกลัว
รอดูสี่โมงเย็นก็แล้วกันว่าเขามามอบตัวแล้วเขาจะอุ้ยเห็นหน้าชัดเลย

เดี๋ยวรอฟังการ์ดของเขาว่าหงายการ์ดใบไหนออกมา
ไหว้สวยรวยกระเช้าอีกหรือเปล่านะคะ
ถ้ารวยกระเช้านี่คุณต้องเอามากี่กระเช้าคะสิบกระเช้าได้ไหม สิบแปด

คุณผู้ชมก็ส่งมาสงสัยอยากจะดังอะเนอะ
นี่ก็ดูข้อความมีแต่คนแบบไม่ชอบนะพฤติกรรมแบบนี้นะครับ